โรงแรมแรงคัสเตอร์นะครับนี่คุณหมอชนน่านเพิ่งพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
อืม กำลังจะแถลงข่าวกันแล้วนะฮะมีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรค
คุณภูมิธรรมเวชยชัย ของทางเพื่อไทย คุณประเสริฐจันทรรวงทอง
เลขาธิการพรรคเพื่อไทยด้วย คือถ้าถัดจากคุณหมอชลน่านไปเนี่ย
ทางด้านของคุณหมอชนนั่นไปขวามือของหน้าจอจะเป็น แกนนำพรรคเพื่อไทย
ค่ะสรุปก็จะเป็นการแถลงร่วมกันของสองพักเท่านั้นนะคะ
ไม่มีพรรคร่วมรัฐบาลอื่นก็เป็นระหว่างก้าวไกลกับเพื่อ

ถัดจากคุณพิธาเนี่ยจะเป็นบรรดาแกนนำพรรคเอาเดี๋ยวฟังเลยนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังแถลงข่าวแล้วนะครับ ท่านนะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรค เพื่อไทย
ในเรื่องการหา ข้อตกลงร่วมกันในการโหวตประธานสภาในวันพรุ่งนี้

กระบวนการนะครับที่ทั้ง สองพรรคนะครับได้มี
นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับ พูดคุย
ถึงข้อยุติที่จะเป็นข้อแถลงในวันนี้นะครับ
ขออนุญาตอ่านแถลงการให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เรื่องข้อตกลงร่วมระหว่างพักเก้าไกลและพักเพื่อไทย
เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ตามที่พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย
พรรคเสรีรวมไทย พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลัง

ได้ประชุมหารือร่วมกันกรณีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
โดยมอบหมายให้พักก้าวไกลและพักเพื่อไทยไปเจรจาตกลงร่วมกันนั้น
บัดนี้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้ตกลงร่วมกันดังนี้
ข้อที่หนึ่ง เสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทา เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
และสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจากพรรคเพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่สอง
โดยพรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลัง
และพรรคพลังสังคมใหม่ พร้อมให้การสนับสนุนตามข้อตกลงนี้
ข้อที่สองบุคคลที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
พร้อมผลักดันวาระที่ทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชน
ข้อที่สามข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้
เป็นไปเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่าง แปด พรรคในการจัดตั้งรัฐบาลเสนอและสนับสนุนกับผม
พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยืนยันร่วมให้ความเห็นชอบกฎหมายสำคัญ
ประชาชน ซึ่งรวมถึงการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมือง และการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ ได้แก่ร่างพระราชบัญญัติจัด
เบียบราชการกระทรวงกลาโหม ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก และร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่า
ข้อตกลงเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎร
และรองประธานสภาผู้แทนรัศดรในครั้งนี้
ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกัน
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเข้าไปบริหาร
ประเทศตามเจตนารมณ์
ที่ประชาชนได้แสดงออกอย่างชัดเจน
ผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
และนี่ก็คงจะเป็นการแถลงร่วมกันของ

ในการแถลงในการ ลงมตินะครับประธานสภา
ใน วันพรุ่งนี้ครับ

เมื่อวานผมก็ส่งเลขาชัยธวัฒน์
ไปคุยกับท่านวันนอร์ที่บ้าน

ก่อนรัฐพิธีก็มีโอกาสได้พูดคุยกัน
แล้วก็ได้อ่าน
คำแถลงนี้ให้ท่านอาจารย์วันนอร์ฟังแล้วครับ
เชิญครับ ผม

ว่าถ้าหากว่าจะให้สมมุติเนี่ยเราอาจจะต้อง
มีคนกลางเข้ามาช่วยมันจะดีขึ้น
แล้วก็ได้เรียนท่านไปท่านบอกว่าท่านไม่ได้ประสงค์จะเป็น

คุยกันได้ออกแล้วก็ให้เร่งได้ให้จบภายในวันที่สี่

ถ้าเป็นคนกลางเข้ามาน่าจะเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายได้
ก็เลยได้ได้เรียนท่านว่าถ้าท่านโอเค

เก้าไกลว่าถ้าอันนี้มันจะเป็นทางออกไหม
ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เห็นว่ามันก็น่าจะเป็นทางออกได้นะครับ

ก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกัน
อย่าคิดว่ามันจะเป็นทางออกที่ทำให้เราสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้
เพราะว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเลือกตำแหน่งประธานสภาเท่านั้น
สิ่งสำคัญอยู่ที่การที่จะจับมือกันให้รัฐบาลประชาธิปไตยไปได้ด้วยดี
แล้วก็ให้ความคาดหวังของพี่น้องประชาชน
สมประสงค์ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
และอยากเห็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยที่ได้รับการเลือกตั้งมาจับมือกันตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วนะครับ
ก็ทีนี้ก็เลยเป็นกระบวนการต่อจากนั้นก็คือ
ก็เป็นการหารือร่วมกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะหาทาง
ออกที่ดีให้กับทั้งสองพรรคแล้วก็รักษาความเป็นเอกภาพของการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคนะครับ
ตามที่ได้แถลง ได้แถลงเรื่องข้อตกลงไปเมื่อกี้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ยินคำถามนะครับ ท่าทีของท่านอาจารย์วันนอร์เป็นอย่างไรบ้างคะเหมือนจะตอบกลับไหมคะหรือว่ารอการพิจารณา
ท่านอาจารย์วันนอยตามที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วบ้างนะครับ
เมื่อเช้าก็ท่านเห็นเห็นว่าถ้าเป็น ท่านเอาประชาชนมาเป็นตัวตั้งนะครับ
ถ้าเกิดเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน รวมถึงถ้าเกิดเป็นความต้องการของทั้งสองพรรค
ทั้งก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ คิดว่าการเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคเนี่ยเดินหน้าสำเร็จและการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกบรรลุเป้าหมายไหมคะ
จะไปถึงเป้าหมายครับเพราะในเมื่อมีเอกภาพมากขึ้น
ก็ทำให้การทำงานในขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ
ก็ได้หารือกับท่านแล้วครับท่านก็ตอบมาว่าเป็นกระบวนการของ
รัฐสภานะครับเหมือนกับกฎหมายอื่นๆ
แต่ว่าในส่วนของพรรคประชาชาติก็จะต้อง สงวนในการเรื่องการ
ลงมติก็ดีหรือการพิจารณาก็ดีนะครับก็คงจะให้เป็น
รองคนอื่นที่สามารถที่จะ ดูแลเรื่องการวาระการประชุมอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นท่าทีผมต้องรักษามารยาทนิดหนึ่งผมคิดว่าน่าจะให้ท่านวันนอร์เป็นคนตอบเอง
แต่นี่ก็คือเท่าที่ได้ยินมาจากท่านนะครับ
เดี๋ยวขอทีละคนได้ไหมครับ ตอนนี้ขอคุณทศนะครับ
แล้วก็ขอเป็นเป็นท่านข้างหลังนะครับเชิญคุณทศก่อนครับ
ครับซึ่งอาจารย์วันนอร์เห็นด้วยนะครับ

เชิญเลยครับ ก็ได้สำหรับ

You after, please. พี่แยมก่อนได้ไหมครับ ในผมขอขออนุญาต

หามติแล้วก็ความเห็นใน

ครับพี่แอมเชิญเลยครับ And then you, sir. คิดว่าการเสนอชื่อพรุ่งนี้ค่ะการเลือกจะราบรื่นใช่ไหมคะ ครับมั่นใจครับ ครับเสียงสนับสนุนครับ เปิดเผยชื่อรองประธานสภาที่หนึ่งวันนี้ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวรอฟังวันพรุ่งนี้ครับครับ Yes. In this new situation, how confident are you to be the next prime minister? And could you share with us, has this struggle to get into the party uh, more difficult than you anticipated or more easy? Not at all. Uh, I think it's about
คุณทศก่อนครับ

คุณทศก่อนครับ
คุณทศก่อนครับ

พูดของฟังถึงเสียงสวส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ใช่แค่บางคนเนี่ย
ถ้าเขายึดหลักการตามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าเมื่อสภาล่างที่รวบรวมเสียงได้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงนะครับ
ก็จะโหวตตามมติของสภาล่างเหมือนอย่างปี หกสอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีโอกาสพูดคุยแล้วก็

เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถ้าตามหลักการคราวนี้เรารวมกันได้ สามร้อยสิบสอง เสียงเนี่ย
ถ้าตามยึดตามหลักการโดยตัวแรกก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะครับ
อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่องของของพิธาหรือไม่ใช่พิธา
แต่มันเป็นเรื่องของบรรทัดฐานนะครับเป็นเรื่องของหลักการ
ถ้าท่านยึดเอาประชาชนเอาประเทศเป็นตัวตั้ง ผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ครับเชิญครับ ยังไม่ได้พูดคุยกันครับต่างคนต่างเสนอนะครับเป็นถือว่าเป็นเอกสิทธิ์
ของแต่ละพรรคเนี่ยเราจะเรียกว่าอย่างนั้นครับเชิญ
ช่องแปดครับ พี่พิธาคะได้มีการวางแผนล่วงหน้าไหมคะกรณีถ้าเกิดเราได้เสียงสวสนับสนุนไม่พอค่ะอันนี้เราวางไว้ยังไงบ้างคะจะเป็นเพื่อไทยขึ้นมาหรือยังไงคะ คงคงตอบได้ว่าก็มีมีมีวางแผนไว้แต่ว่าผมยังเชื่อว่าจะถึงอยู่

พูดถึงตรงนั้นหรอกครับ ยืนยันจะเสนอชื่อนายกคนเดียวไหมครับสำหรับแปดพรรคร่วม ยืนยันครับ ตอนนี้คุณพิธาก็ยังมั่นใจว่า พรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีการเสนอชื่อคนอื่น แย้งขึ้นมา เพราะที่ ผมผมเชื่อใจในพรรคเพื่อไทยครับ
คือหลายสูตรมันก็คิดได้หลายสูตรครับแต่ผมก็คิดว่า
การที่เราแสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันที่มีเอกภาพแบบนี้เนี่ย
ผมก็เชื่อใจพรรคเพื่อไทยครับนั่นหมดนะครับ คำถาม
คำถามนี้ในฐานะที่เพื่อไทยตกเป็นจำเลยนะครับ

มั่นใจครับว่าคนของเพื่อไทยไม่เสนอ รายชื่อของสสเพื่อไทยแข่งประธานแน่นอน
และมั่นใจว่าคนของพรรคอื่นนะครับ ก็ไม่สามารถมาเสนอชื่อสสเพื่อไทยมาแข่งประธานอย่างแน่นอนครับ

ผมตกใจเลยว่าเมื่อกี้พี่ถามถึงนายกหรือประธานกันแน่
ไปแล้วนะครับครับเชิญครับ ยังมีอีกไหมครับ
ใช้โอกาสนี้ในการเรียนไปยังประชาชนว่ามติประชาชนที่ท่านได้แสดงออกเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ย
ยังมี ความน่าจะเป็นที่สูงมากที่จะเป็นไปตามนั้นครับ
เราเรามีการพูดคุยกันหมดแล้วนะครับ
ด้วยความมั่นใจนะครับว่าสมาชิกเรายอมรับตามแนวทางที่พรรคได้พูดคุย
จะไม่มีการเสนอชื่อสมาชิกเราขึ้นไปแข่งนะครับ
แล้วก็พักอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาเสนอชื่อสมาชิกเราแข่ง นะครับ
ถึงแม้เสนอแข่งเนี่ยพรรคเราเองก็ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้พูดคุยกันใหม่นะครับ

อันนั้นคงคงเป็นกลไกในสภาครับเดี๋ยวรอไปดูวันพรุ่งนี้ด้วยกันนะครับ
ครับก็เป็นอาจจะเป็นความความคลาดเคลื่อนนะครับในการประสานงาน
แต่ว่าก็ได้มอบหมายทางสองพักมานะครับ
แล้วก็เมื่อเราได้พอคุยกันบ้างเนี่ยตอนช่วงที่เจอกันที่สภา
ก่อนที่จะไปรัฐพิธีเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสแจ้งนะครับ
หัวหน้าที่เหลืออีกทั้งหกพักแล้วก็สมาชิกนะครับ
บางคนหัวหน้าไม่ได้ไม่ได้เข้าสภาด้วยก็ได้แจ้งสมาชิกไว้เรียบร้อยแล้ว

พรุ่งนี้ก็คงจะไปโหวตร่วมกันที่สภาครับ

ผมจะไม่ขอตอบว่าคุยไม่คุยแต่ว่าในหลักการเนี่ย
ไม่มีการเสนอชื่อสมาชิกพรรคเพื่อไทยแข่งแน่นอนครับ อีกสัก

อีกสักสองสามคำถามเชิญคุณทันครับ
เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปเป็นอ่าขยับไปเป็นรองประธานสภาก็ถือว่าอ่าสุนัขเนื้อรับได้กับกับสิ่งที่ได้รับมอบหมาย ถ้าเอา
ถ้าเอาคำพูดคุณปฏิพัฒน์

พรุ่งนี้ครับ อีกสักสองสามคำศัพท์สุดท้ายนะครับเชื่อว่าสมน้ำสมเนื้อแล้ว

ในลักษณะแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วอาจารย์
มีประสิทธิภาพแล้วก็มีประชาชน ในส่วนตัวแล้วผมก็รู้สึก มั่นใจในอาจารย์
วันนอร์จากการที่ได้ติดตามท่านนำบทบาทการเมือง
แล้วก็บทบาทที่ท่านเคยเป็นประธานสภามาก่อนนะครับเดี๋ยวให้ท่านเลขาได้ตอบนะครับ คือคือเรียนอย่างนี้นะครับ
พอเรื่องนี้ได้มีการหารือกันตั้งแต่เมื่อวาน
นะครับทางหัวหน้าพรรค ก้าวไกลก็ได้มอบหมายให้ผมไปพบ อาจารย์

เมื่อคืนที่บ้านนะครับ แล้วก็ได้สนทนากันนานมากจนเกือบเที่ยงคืนในหลาย ๆ ประเด็นนะครับ
พรรคร่วมรัฐบาลต่อบทบาทของประธานสภา
ดังนั้นเนี่ย มาถึงวันนี้แล้วก็ยังมีการพูดคุยกันอีกนะครับ
เมื่อตอนบ่ายก่อนรัฐพิธีที่ที่สภานะครับ
ก็ยืนยันมั่นใจเราเชื่อมั่นในอาจารย์วันนอร์
ว่าจะสามารถทำบทบาทนี้ได้ดี
นะครับ แล้วก็สำหรับพรรคเราก็หลักการมากกว่าบุคคลมาโดยเสมอในวิธีคิด
เพราะฉะนั้นหลักการทั้งหมดก็คือที่ได้อ่านให้ท่านได้ฟังไปแล้ว และในเมื่ออาจารย์วันนอร์ตอบ
ก็ชัดเจนนะครับจากการแถลงของทั้งสองพรรคนะครับว่าเสนอชื่อคุณวันมูฮัมหมัดหนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ